ข่าวนะครับที่น่ายินดีสำหรับคนฟุตบอลแล้วก็เป็นความชัดเจนในการทำงานของโค้ชด้วย
ก็อย่างน้อยหนึ่งปีจบในปีสองพันยี่สิบสามนะครับ
จริงน่าจะต้องชัดเจนกันมาหลังจากจบอาเซียนคลับแล้วนะครับ
แต่ก็กินระยะเวลามาสักพักหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้นานสักเท่าไหร่
ท้ายเนี่ยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าการได้แชมป์อาเซียนเป็นแค่จุดเริ่มต้นแม้ว่าผลงานจะดี
แต่สิ่งที่ชัดเจนมากกว่านี้ก็คือต้องทำให้มันสำเร็จมากกว่าเดิม
ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกแล้วก็เป็นสามเกมสำคัญเดือนมิถุนายน
ซึ่งต้องเข้ารอบสุดท้ายให้ได้นั่นคือเป้าหมายแรก
ช่วงปลายปีทีมงานก็พยายามมองหานักเตะหน้าใหม่ที่จะเข้ามาเสริม
แล้วก็บรรดาดาวรุ่งที่เล่นในทีมชาติชุดเยาวชนเพื่อมาเป็นตัวเลือกให้กับทีมชาติชุดใหญ่ครับ
ก็ส่วนอีกเมื่อวานนี้นะครับ
รอบแก้ตัวนัดสุดท้ายนะครับกับไต้หวัน
แต่ว่าสุดท้ายนั้นก็ต้านไม่ไหวนะครับแพ้ไปศูนย์ต่อสามไต้หวันได้สองประตู
แรกนะครับจากทางสูหูซวนนะครับนาทีสี่สิบสี่แล้วก็นาทีที่แปดสิบสี่นะครับ
ส่วนอีกประตูมาจากเฉินยิงหุยในนาทีที่ เก้าสิบสาม นะครับ
ก็บอกว่าทุกคนสู้เต็มที่จนนาทีสุดท้ายแต่โชคร้ายที่ไม่ชนะ
แน่นอนว่าปีหน้าจะพยายามสู้เต็มที่นอกจากนี้ก็ยังเปิดเผยอีกนะครับ
ว่าจากนี้จำเป็นต้องพัฒนาหลายอย่างให้ดีขึ้นแล้วก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ครับ อย่างไรก็ตามในเกมดังกล่าวนะครับธนีการแดงดากองหน้าของทีมชาติไทยเองก็
เกิดอาการหน้ามืดล้มลงนะครับหลังจบเกม
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางธนิการเองก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องกักตัวเพื่อรักษาอาการป่วยแต่ว่าล่าสุดนั้นทางธนีการเองก็ปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของแพทย์ประจำทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ
อย่างไรก็ตามจากการพ่ายแพ้ในเกมกับไต้หวันนะครับ
วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้าร่วมกับผู้แพ้ระหว่างเวียดนามหรือไต้หวันนะครับ
แล้วก็ทาวีปอื่นประกอบไปด้วยแอฟริกาสองชาติอเมริกาเหนือสองชาติ
อเมริกาใต้อีกสองชาติ โซนโอเชียเนียอีกหนึ่งชาติ แล้วก็ยูฟ่าอีกหนึ่งชาตินะครับ
รวมเป็นทั้งหมด สิบ ชาติ และหาอีก สาม ชาติไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกต่อไปครับ
ส่วนวันนี้เกมฟุตบอลไทยลีกที่น่าสนใจนะครับ
หลังพลิกล็อกเปิดบ้านแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
ความพร้อมเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานวีรเทพป้อมพันธ์แล้วก็บุญทวีเทพวงศ์ที่ติดโทษแบน
แต่ก็จะได้พิชาอุทราพ้นโทษแบนกลับมาเช่นกันนะครับ
ที่เหลือก็อยู่กันครบนำโดยซาดอร์มิซาเยฟแล้วก็วิลเลียนป๊อปนั่นเองนะครับ
ส่วนทีมเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นเกมล่าสุดบุกไปแพ้ บี จี ปทุม ศูนย์ต่อสอง
ตกรอบ สิบหก ทีม เอฟ เอ คัพ นะครับ
และก็ไม่ชนะใครมาห้านัดติด
ความพร้อมก็ยังหมดสิทธิ์ใช้งานทางเอลิสดาเลาะธนบูลเกษารัตน์ที่มีอาการบาดเจ็บ
รวมถึงอดิษรพรมรักที่ติดโทษแบน
เนลสันโนบิยา เนลสันโบนิยานะครับที่เดินทางกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติไม่ทัน
แต่ว่าจะได้ดาบิดโลเชล่ากองหลังกัปตันทีมพ้นโทษแบนกลับมา
ส่วนที่เหลือก็อยู่กันครบนำโดยอดิศักดิ์ไกรสอนที่ลงเล่นได้

แล้วก็เซอร์เกลโซเลสรวมถึงฟิลิปโลเลอร์นั่นเองนะครับ
ดูสถิติกันหน่อยครับคู่นี้ พบกันมา ยี่สิบห้า นัดรวมทุกรายการ
เมืองทองเหนือกว่าชัดเจนนะครับชนะสิบห้า
เสมอสองแล้วก็แพ้แปดยิงได้สี่สิบสี่ประตู
แล้วก็เสียไปยี่สิบหกประตูนะครับ
โปรแกรมไทยลีกคู่อื่นในวันนี้นะครับ
โมงสองคู่โปรลิสเทโลเอฟซีพบหนองบัวพิชยาเอฟซี
ขอนแก่นยูเนเต็ดพบบีจีปฐมยูเนเต็ดนะครับ
แล้วก็เวลาหกโมงครึ่งแบงคอกยูเนเต็ดพบกับราชบุรี
แล้วก็คู่สุดท้ายครับสิบเก้านาฬิกาเมืองทองยูเนเต็ดนั้น
พบกับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ